ซึ่งวันนี้นะคะต้องถือว่าเป็นวันแรกคือจริงๆก็คือมีคำสั่งมีผลเนี่ยเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วค่ะที่กรุงเทพมหานครยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ มีการตั้งด่านตรวจคัดกรองแบบเข้มงวด สิบสี่ จุดด้วยกันนะคะโดยจะเน้นไปที่ชาวต่างด้าวถ้าพบว่ามีชาวต่างด้าวเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยจะถูกส่งตัวกลับพื้นที่ทันทีนะคะ โดยสบคค่ะเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น
เพราะฉะนั้นนะคะประหลัดกรุงเทพมหานครนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ก็เลยบอกว่า
ล่าสุดมีหนังสือด่วนออกมาแล้วกำชับให้สำนักงานเขตที่เกี่ยวข้อง
จัดตั้งด่านคัดกรองเพื่อควบคุมและตรวจคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าพื้นที่กรุงเทพ สิบสี่ จุดด้วยกัน
โดยจะเริ่มตั้งด่านตั้งแต่สองมกราคมแล้วตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ

มีคลังสินค้าประตูเจ็ดถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าเขตดอนเมือง
ทางยกระดับโทเวด่านดอนเมืองเขตดอนเมือง
ใต้ทางด่วนมหานครถนนสุวินทวงฝั่งขาเข้าเขตน้องจอก
หน้าอาคารเนชั่นถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้าเขตบางนา
ทางยกระดับบุรพาวิถีด่านบางจากฝั่งขาเข้าเขตพระขนง
หน้าศูนย์โตโยต้าถนนราชพฤกษ์เขตตลิ่งชัน
ใต้สะพานต่างระดับข้ามแยกถนนพุทธมณฑลสายสามถนนบรมราชชนนีฝั่งขาเข้าเขตทวีวัฒนา
ใต้สะพานภูมิพลถนนสุขสวัสดิ์เขตราชบุรณะ
หน้าปั๊มน้ำมันปตทสาขาพระรามสองซอยเก้าสิบสองถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
หน้าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครถนนเลียบคลองพิทยาลงกรณ์เขตบางขุนเทียน
หน้ามหาวิทยาลัยเอเชียถนนเพชรกะเสมฝั่งขาเข้าเขตน้องแขม
แล้วก็หน้าโรงเรียนศึกษานารีวิทยาถนนเอกชัยเขตบางบอนนะคะ
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลองไปสุ่มตรวจดูในแต่ละจุดตรวจว่าเข้มงวดกวดขันอย่างไรแบบไหนบ้าง
ไปที่หน้าห้างบิ๊กซีถนนแจ้งวัฒนะกันก่อนนะคะ
ไปเจอกับนายสมบัติกระหนกทิพวันผู้อำนวยการเขตหลักสี่ค่ะ
บอกว่าจุดนี้เนี่ยตั้งด่านเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้ว
จุดคัดกรองเนี่ยจะเน้นไปที่ชาวต่างด้าวเป็นหลักก็คือจะต้องให้ลงจากรถทำประวัติ
ถ้าเป็นรถโดยสารบุคคลก็จะเน้นไปที่รถทะเบียนต่างจังหวัดเพราะถือว่าเป็นการเดินทางเคลื่อนย้ายค่ะ
ส่วนจุดคัดกรองที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทสาขาพระรามสองซอยเก้าสิบสอง
เพราะว่าเป็นพื้นที่เป็นจุดรอยต่อระหว่างสมุทรสาครกับกรุงเทพมหานคร
ตรงนี้เลยมีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเนี่ย
ไม่น้อยกว่าสามสิบคนนะคะ เจ้าหน้าที่นี่ก็คือแข็งขันมากนะ
ออกมายืนตากแดดนี่แหละแล้วก็ต้องโบกรถทุกคันเลยนะคะ
แล้วก็ไปตรวจอุณหภูมิร่างกายใครที่สัญจรด้วยรถโดยสารสาธารณะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเมย์รถตู้รถสองแถวขออนุญาตลำบากกันนิดนึงนะคะ
ทุกคนต้องลงจากรถค่ะต้องลงมาแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
และวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคนนะคะอันนี้คือจุดคัดกรองที่เข้มงวด
ถ้าเป็นชาวต่างด้าวอันนี้อาจจะต้องรบกวนมากขึ้นอีกหน่อย
คือต้องมาที่จุดซักประวัติลงบันทึกด้วยว่า
พำนักอยู่ที่ไหนกำลังจะเดินทางไปที่ไหน
ถ้าเป็นแรงงานชาวต่างด้าวที่มาจากสมุทรสาคร

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ย

จะไปห้างสรรพสินค้าย่านพระราม๒

เพราะทุกคนบอกว่าไม่รู้ว่าเขาออกประกาศว่าห้ามเดินทางข้ามจังหวัด

ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีข้อมูลจากทางกรมท่ากาศยานได้แจ้งผู้โดยสารค่ะ

กรมท่ากัศยานขอแจ้งผู้โดยสาร
ที่เดินทางเส้นทางกรุงเทพท่าอากาศยานบุรีรำ
ตั้งแต่วันที่สองมกราคม
ต้องตรวจคัดกรองโควิด๑๙
และกักตัวสิบสี่วันค่ะ
ตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรำนะคะ
คือในประกาศระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ในที่กรณีผู้โดยสารที่เดินทางจากกรุงเทพมหานคร

ผ่านทางท่ากาศยานบุรีรำ
ทุกคนต้องผ่านขั้นตอนการคัดกรองดังต่อไปนี้นะคะ
ต้องลงทะเบียนในแบบคำถามสุขภาพ
ในแบบฟอร์มตัวย่อของแบบฟอร์มก็คือตแปดบร.
ต้องลงข้อมูลตามความเป็นจริงนะคะ

ผู้โดยสารทุกคนต้องถูกกักตัวในที่พักอาศัย
หรือสถานที่ที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรำกำหนด สิบสี่ วันค่ะ
ห้ามออกนอกพื้นที่กักตัว
ถ้ามีอาการป่วยต้องแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อภายในสามชั่วโมง
ผู้โดยสารสามารถเลื่อนหรือเปลี่ยนบัตรโดยสารได้นะคะ
ถ้าหากว่าเห็นว่ามีความเข้มงวดในการเข้าพื้นที่บุรีรำค่ะ
เปลี่ยนตัวโดยสารได้นะคะที่สายการบินนกแอร์
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หก หก เจ็ด สอง หนึ่ง นะคะ
สายการบินไทยแอร์เอเชียก็คือ ศูนย์ สี่ สี่ หก สาม สี่ เก้า หก แปด นะคะ